สำหรับเหตุระทึกเมื่อวานนี้ที่มีคุณปลาเนี่ย
ไปร้องเรียนนะคะบอกว่าถูกเพื่อน
ที่ชวนให้มาเล่นแชร์ออนไลน์ด้วยกัน

โชคดีที่ไม่เกิดอะไรขึ้นแล้วเขาไปแจ้งความที่สอนอดอนเมือง
ปรากฏอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะเมื่อช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมานะคะ
นายเบื้องบนหรือว่านายคิงอายุยี่สิบสี่ปีค่ะ
ไปพบนายเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอด
ขอให้สายใหม่ต้องรอดพามามอบตัว
แล้วเขาบอกอย่างนี้ค่ะเขาบอกว่าอันนี้คือช่วงตอนยิงนะคะ
นายคิงเนี่ยนะคะบอกว่าเขาเป็นคนยิงใส่รถผู้เสียหายจริง
เนี่ยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้นะคะ
แต่สาเหตุที่ผู้เสียหายไปแจ้งความแล้วบอกว่ามาจากเรื่องไปทวงเงินค่าแชร์
ไม่ใช่ เขาบอกว่า มันมา จากเรื่องนี้ต่าง หาก ใช้ศัพท์ แบบนี้พี่ ผมอะใช้
ก็คือไปเป็นไปทวงเงินค่ายาบ้า ไปทวง ไปทวงเงินค่ายาบ้าซึ่งสั่งซื้อจากในโต้ย เอ้า โอ้หนักกว่าเดิมอีก
แล้วในคิงบอกว่าคือในโต้ยก็ไปซื้อมาจาก นางเสาปลาอีกต่อหนึ่ง
อันนี้คือเขาบอกมาแบบนี้นะผู้ก่อเหตุเขาบอกแบบนี้
เนี่ยค่ะเขาไปทวงเงินหนึ่งแสนห้าพันบาทซึ่งมีหลักฐานในการโอนเงิน
แต่สองวันแล้วยังไม่ได้ของเลยโทรไปก็ไม่รับแล้วบอกว่าเงินแค่นี้เอง
ทำให้เขาถูกเจ้าของเงินที่สั่งให้มาซื้อเขาเองโดนทำร้าย
เขาก็เลยต้องมาทำแบบนี้นะคะก็มีการตกลงกันว่าถ้างั้นเดี๋ยวผ่อนจ่ายให้
ก็สั่งซื้อทั้งหมดสามครั้งยืนยันว่าแปดหมื่นเนี่ยไม่ใช่ค่าแชร์แต่เป็นค่ายาบ้า
วันนั้นก็เลยได้บอกนายโต้ยให้พาไปคุยเรื่องนี้นะคะ
แล้วก็เขาก็บอกว่าแค่ตั้งใจจะยิงรถขู่เท่านั้นนะคะ
พอไปถึงหน้าบ้านก็เรียกปลามาคุยแต่ไม่ยอมมาคุยกลับปิดไฟใส่
แล้วก็โทรมาหาคนชื่อโต้ยบอกว่าจะแจ้งความเอาตำรวจมาจับ
ตัวเองก็เลยโมโหแล้วก็เมาด้วยก็เลยยิงรถไปประมาณสิบเอ็ดนัด
หลังจากนั้นขับรถกลับบ้านที่คูบอนปืนที่ซื้อมาที่ยิงเนี่ย
ก็ไปซื้อมาจากอินเทอร์เน็ต สองหมื่นเจ็ดพัน บาทก็โยนทิ้งข้างทางระหว่างกลับบ้านไป
ที่บอกว่าออกมาพูดเพราะว่าอยากให้สังคมรู้ความจริง
แล้วที่ทำลงไปก็พร้อมยอมรับผิดทั้งหมดค่ะ

คำของในคิงนะคะคนที่ไปก่อเหตุในวันนั้นค่ะ
ส่วนทางคดีตำรวจบอกว่าก็จับผู้ก่อเหตุได้แล้วสามคนนะคะ
ในโต้ยนะคะแล้วก็แม่ในโต้ย
รวมถึงนายคิงมือปืน
ส่วนในบีมที่ขับรถรายเดอร์ส่งของ

ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างติดตามตัวค่ะ